เขาขายน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าปรากฏว่ามีคนติดต่อขอซื้อ

ผู้ชายคนนั้นอ้างตัวเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ล่อซื้อฮะแล้วก็จับเลย
จับเสร็จปั๊บเรียกไปคุยกันตรงป้อมตำรวจครับ
แล้วบอกเลยว่าถ้าไม่อยากถูกจับเข้าคุกนะเอามาแสนหนึ่ง

เจรจาต่อรองไปสุดท้ายไปจบที่ตัวเลข สี่หมื่น
งงมากเฮ้ยเอาแบบนี้เลยเหรอเนี่ย

โชคไม่ดีสองก็คือต้องมาจ่ายเงินหลายหมื่นบาท

ลงพื้นที่ไปครับคนที่ร้องเรียนคือผู้หญิงด้านขวาครับ

ทั้งสองคนอายุ ยี่สิบสาม ปีครับ
อยู่ในพื้นที่ตัวเมืองจังหวัดระยอง

เธอบอกว่าย้อนกลับไป ห้า กันยายนเนี่ยนะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ

หลังจากที่เขาเนี่ยติดต่อขอซื้อน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ามาทางออนไลน์

ผู้ชายคนนั้นเนี่ยแสดงตัวอ้างว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ

พาเธอไปตรงป้อมตำรวจแล้วก็คุยกัน
บอกว่าเนี่ยที่เธอทำเนี่ยผิดกฎหมายนะ

จะต้องถูกจับเข้าคุกดำเนินคดีแล้วมีแชทด้วยครับ

เป็นแชทที่มีการพูดคุยกัน

ถ้าไม่อยากเข้าคุกเอามาแสนหนึ่ง โอ้โฮ

จบตรงนี้เลยไม่ไปต่อ
ปรากฏว่าเธองงและตกใจมากและกลัวมากด้วยครับ
ฝั่งนู้นบังคับให้เธอโทรหาญาติ

แล้วก็ยึดโทรศัพท์มือถือ
ปรากฏว่าแฟนนุ่มเนี่ยนะฮะพอรู้เรื่องเนี่ยเดินทางมาถึง
ผู้ชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ยึดโทรศัพท์มือถือแฟนเธอด้วยฮะ
ไม่ยอมให้ถ่ายภาพเนี่ยเอามือถือมาโชว์แบบนี้ครับ
แล้วบังคับแฟนให้ตรวจฉี่ด้วย
เจอบังคับขู่เข็นหลายเรื่องเลยเธอบอก
แล้วถ้าไม่ยอมเดี๋ยวจะพาทั้งคู่ลากไปโรงพัก
เอายังไงดีเนี่ยวินาทีนั้นครับ

ดูครับ นี่คือข้อมูลที่มีการถอนเงินออกมา
หมื่น บรรทัดล่างและ หนึ่งหมื่น บรรทัดบนรวมแล้ว สี่หมื่น บาท ค่ะ
เป็นตัวเลขสุดท้ายที่คุยกันจบดีลนี้

จาก หนึ่งแสนต่อรองเหลือ สี่หมื่น บาท
แล้ว สี่หมื่น บาทเนี่ยผู้ชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ

ให้เธอโอนเงิน สี่หมื่น ไปเข้าบัญชีของแฟนหนุ่ม
และไปถอนเงินสดเอามาให้เขา
เพราะถ้าหากว่าโอนเข้าบัญชีเขาเลยโดยตรง
เดี๋ยวมันมีหลักฐานไง เดี๋ยวมันมีหลัก ฐานมีชื่อนามสกุล อ๋ อ

ยังไงครับลองเล่าสักนิดหนึ่งอะ จับหนูไปเลยเขาก็ถ่ายของกลางค่ะ
เขาก็ให้ให้หนูถือของกลางแล้วเขาก็ถ่ายรูปหนู
เขาก็บอกว่านี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
แล้วก็เชิญตัวขึ้นรถ
แล้วรถที่เขามาเป็นรถเก่งคันสีแดง
ไม่ได้ใส่เครื่องแบบตำรวจแล้วก็ไม่ได้เอารถตำรวจมาค่ะ

ยังไม่พอครับไปข่มขู่ขอประวัติคนขายบุหรี่ไฟฟ้าอีกสองคนนะฮะ
คือถ้าไม่ให้ประวัติไม่ให้ข้อมูล

ก็เลยต้องยอมให้ข้อมูลไปครับ
แล้วดูฮะพอเธอโพสต์ไปปรากฏว่า

เราก็โดนพี่ผมก็โดน เหมือนกับผมเลยหนึ่งหมื่น เฮ้ยทำไมเยอะจังเลยอะ เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวก่อนสรุปกลายเป็นว่าไอ้คอมเมนต์เนี่ย
บอกว่าโดนกันเพียบ อ๋อมีแต่คนโดนฮะเยอะมากเลยตกใจมากเลยครับเนี่ยเอายังไงดีเธอเลยกลัวครับร้องขอความเป็นธรรม
กับสื่อ กลัวความไม่ปลอดภัย ค่ะ

ทราบเรื่องประสานต่อไปยังผู้กำกับการ
สภ.เมืองระยองครับที่โรงพักแห่งนี้

เดี๋ยวขอเวลาตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน

จะอัปเดตให้ทราบต้องไปดูด้วยว่า

เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ยเป็น ตำรวจ ค่ะ

สังกัดหน่วยงานไหนพื้นที่ไหน

ไม่ยากนะครับเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติม